ญาติญาติทุกคนรู้ว่า ถ้าวันนั้นนะฮะเราไม่ได้มาออกรายการคุณจอมขวัญ
คงไม่มีกระแสสังคมนะออกมาแล้วทำให้ทางฝ่ายคู่กรณีต้อง
ต้องเร่งรัดดำเนินการนะฮะนำเงินมาชำระตามที่ศาลพิพากษานะฮะ

รัฐทีวี แล้วก็ คุณจอมขวัญนะฮะแล้วก็สื่อทุกสื่อนะฮะ
แต่ว่าเราถือว่าไทยรัฐทีวีนั้นเป็นผู้ที่เริ่มจุดประเด็น
แล้วทำให้ทำให้เรามีวันนี้นะฮะมีวันนี้ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากๆครับ
รู้สึกเบาใจโล่งใจที่ทางจำเลยน่ะเขาทำตามที่ศาลสั่งแล้ว
แล้วก็รู้สึกขอบพระคุณทางไทยรัฐมากๆนะคะที่ ให้โอกาส
แล้วก็เล็งเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็นำขึ้นมาเป็นประเด็น
เพื่อที่ทำให้คดีเนี่ยมันจบเร็วขึ้นไม่ต้องไปถึงขนาดว่าเข้าเข้าการบังคับคดีต่อไปค่ะ
แม่หนิงก็เช่นเดียวกันน้าพูดเหมือนกันนั่นแหละ
จริงใจนะขอบคุณที่สุด ให้กับไทยรัฐเนี่ยขอบคุณทุกคนด้วย
ทั้งทุกคนไม่ใช่คุณจอมขวัญคนเดียวนะ
วันนี้ก็โล่งใจแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณ พี่ๆทางทีมงานของไทยรัฐ
รวมถึงสื่อทุกๆคนเลยที่ให้ความสนใจเรื่องนี้นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆ เป็น
การรอคอยที่ยาวนานแล้วก็ขอบคุณทุกๆสื่อ
โดยเฉพาะสื่อไทยรัฐที่เริ่มต้น นำเสนอเรื่องของเรา แล้วเราก็ ขอกราบขอบพระคุณ
คุณเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณไทยรัฐทีวีนะครับและคุณจอมขวัญนะครับ
ที่เป็นผู้จุดประเด็น ให้เรื่องนี้ ดังขึ้นมา
จึงเป็นเหตุให้ได้มีการปฏิบัติตามคำสั่งศาลฎีกา
ถ้าเราไม่ไม่มี รายการนี้ออกก็คงไม่ ไม่ได้มีวันนี้นะคะ

คือที่ได้ยินชื่อดิฉันบ่อยเพราะว่า จริงๆทีมงานหลายคนนะคะ
คือขอเป็นตัวแทนในนามของทีมงานรายการถามตรงก็แล้วกันนะคะ
เป็นตัวแทนเพื่อที่จะขอบคุณคนที่สำคัญที่สุดกับข่าวนี้นะคะ

เพราะว่าตอนที่นักข่าวอย่างเราทำข่าวนะคะ
เราก็ไม่ทราบหรอกค่ะว่าจะเป็นข่าวที่ได้รับความสนใจ
แล้วก็มีแรงกระเพื่อมที่ส่งขึ้นมาจากสังคมทำให้ข่าวนี้เนี่ย
ถูกทวงถามความเป็นธรรมในระยะสั้นได้ขนาดนี้
จริงแล้วทีมงานพอทำรายการเสร็จแล้วก็วางแผนกันต่อนะคะ
ก็มองข่าวอื่นบ้างหรือว่าขยายประเด็นเรื่องนี้ต่อบ้าง
แต่ก็ไม่คิดว่าในช่วงข้ามคืนนะคะวันรุ่งขึ้นคนจะพูดถึงข่าวนี้มาก
จนกระทั่งมีส่วนจริงคุณผู้ชมทุกท่านมีส่วนที่สุด
ในการทำให้ข่าวนี้นะคะเป็นที่สนใจ ทวงถามถูกตรวจสอบ
และช่วยให้ครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตหรือแม้กระทั่งผู้บาดเจ็บเองเนี่ยได้รับความเป็นธรรม
ในระยะที่ไม่ได้ไกลไปกว่านี้แล้วนะคะ
เหนือจากนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพนะคะที่ถามกันมาว่าตกลงเริ่มจากรายการที่ฉันไหม
ก็พยายามจะบอกในทวิตเตอร์ก็บอกนะคะบอกต้นรายการอยู่หลายหลายครั้งก็บอกว่า ไม่ใช่รายการเราที่เริ่ม
ถ้าเดี๋ยวเราจะกลาดภาพให้เห็นนะคะที่ยืนข้างๆดิฉันนะคะนักข่าวที่ชื่อน้องกวางเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเห็นในภาพ
นักข่าวที่ชื่อน้องกวางน้องกวางไปทำข่าวแล้วเจอกับแม่อ้อยแม่อ้อยคือคุณแม่ของน้องนุ่นนะคะหนึ่งใน ผู้ที่จากไปจากเหตุการณ์ครั้งนั้น
แล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันค่ะก็คุยกันแหล่งข่าวถามสารทุกข์สุขดิบกันคุณแม่เป็นยังไงคะคุณพ่อเป็นยังไงคะเอ๊ะที่บ้านครอบครัวเป็นอย่างไรคือลักษณะการคุยของนักข่าวเป็นแบบนี้นะคะพอรู้อ้าวข่าวนี้เหรอไปถึงไหนแล้วก็อย่างที่เคยเล่าให้คุณผู้ชมฟังค่ะ
ก็เพิ่งจะจบไปแบบเสร็จสิ้นคืออ่านคำพิพากษาสุดท้ายของกลไกการต่อสู้สุดท้ายเนี่ยต้นเดือนพฤษภาคมเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าสามอ่านสุดท้ายจริงๆคือหกสองนะคะ

พอได้ประเด็นนี้ขึ้นมาแทนที่รายการรถปลดทุกข์ซึ่งนี่ค่ะ

แล้วก็คุณพี่สุภาพบุรุษด้านหลังน้องกวางนั้น
ก็คือบรรณาธิการของรายการรถปลดทุกข์ค่ะ
เป็นคนที่บอกว่าอ้าวได้ประเด็นมาแทนที่เขาจะเปิดในรายการเขาก่อน

จึงเป็นที่มาว่าทำไมถึงได้ยินชื่อจอมขวัญและรายการนี้ก่อน
เพราะว่ารายการรถปลดทุกข์ส่งให้รายการเราก่อนนะคะ
แต่ว่าคนที่นำประเด็นนี้ขึ้นมาพิจารณากันว่าเรื่องเป็นยังไง
คดีไปถึงไหนอ้าวมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
เพราะว่าคนลืมไปแล้วนะคะแล้วอาจจะคิดไปด้วยว่า
อาจจะจบไปแล้วด้วยซ้ำเป็นที่มาของวันนี้
แต่ก็อย่างที่ว่าค่ะวนกลับมาขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
ที่ช่วยกันให้ช่วยกันทำให้ผู้ที่สูญเสียนะคะ
ผู้ที่ต้องเจ็บช้ำมาตลอดเกือบสิบปีเนี่ย
ทนอีกแค่นิดเดียวแล้วมันก็จบแล้ว
แต่ว่ากว่าจะจบวันนี้เราจะไม่คุยเรื่องคดีอะไรกันแล้วนะคะ
เราอยากจะทราบว่าทุกท่านเป็นยังไงกันบ้าง
ในช่วงเกือบจะเก้าปีที่ผ่านมา
แล้วเตรียมว่าพอนอนหลับวันนี้แล้วตื่นขึ้นมาชีวิตต่างไปไหม
จากความรู้สึกที่ทนกันมาตั้งแปดเก้าปีนะคะ

ไม่รู้จะแนะนำใครก่อนนะคะเดี๋ยวหมดเวลารายการ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่ย้อนให้ฟังว่าจะได้ขมวดทีเดียวนะคะ
ขมวดทีเดียวค่ะวันนี้
ดิฉันไม่ไม่ควรจะใช้คำว่าขอแสดงความยินดีซะทีเดียวนะคะ
แต่อย่างน้อยก็คือ โล่งใจแทน
อย่างนี้ได้ไหมคุณพ่อโล่งใจแทน
ก็ พวกเราก็รอคอยวันนี้ฮะรอคอยวันที่มันจะจบ
แนวโน้มก็คงอีกไม่กี่วันหรอกนะอีก อีกไม่ช้าไม่นานเนี่ยจบแน่ๆ ค่ะ ค่
เพราะเพราะดูจาก ดูจากกระแสข่าวดูจากข้อเท็จจริงที่เริ่มเริ่ม

แล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือ พวกเราก็จะได้ เบา
สิ่งที่ค้างในหัวใจก็หมดไปจากหัวใจเรานะฮะก็
ก็คงจะต้องต้องบอกว่านะฮะดีใจนะครับ
จะบอกว่าเป็นดีใจคงไม่ได้ดีใจจริงๆแล้วก็แล้วก็
แล้วก็ขอบคุณนะขอบคุณทุกคนที่เกี่ยวข้องนะฮะ
เริ่มต้นจากเนี่ยละคุณจอมขวัญนี่แหละที่เป็นผู้จุดประเด็น
รวมถึงรายการรถปลดทุกข์ใช่ไหมฮะ
เมื่อกี้ก็ลืมพูดไปเพราะว่าเพราะว่าผมมาครั้งแรกก็มารายการคุณจอมขวัญนะฮะ
แล้วก็ทุกสื่อนะฮะทุกท่านแม้กระทั่งผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะฮะ
และที่สำคัญก็คือเรามีเรามี ทีมทนายความที่แบบสุดยอด

จนหลายคนเนี่ยเหมือนกับจะท้อแต่ก็ไม่ท้อ
เพราะว่าเราเรามีทีมงานที่ให้ความกระจ่างเรา

อดทนนะผมเองก็เป็นตำรวจนะฮะก็

แต่ว่าเราก็คงคงคงต้อง ต้องแสดงออกว่าเรา ต้องสู้ต้องสู้นะครับ
สุดท้ายก็มาจนถึงวันนี้ก็ดีใจ
โดยเฉพาะยิ่งสังคมที่ช่วยกันออกมากระตุ้นให้ ให้ทางฝ่ายคู่กรณีเขาเร่งรัดนะฮะ ใช่ค่ะ
ดำเนินการจนจนจนเห็นแสงสว่างเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยแล้วฮะ
ค่ะ อย่างที่คุณพ่อบอกค่ะต้องไปถามคุณแม่
คุณแม่เนี่ยเหมือนแบบอะไรนะจัดสรรให้มาเจอกับน้องกวางนักข่าวของไทยรัฐใช่ไหมคะ
แล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันไปเลยเลยเป็นที่มาว่าอ้าว ข่าวนี้ยังไม่จบ
แล้วพอดีก็อย่างที่เราบอกตั้งแต่ตอนครั้งแรกที่เราเจอกันว่ามาผนวกกับว่าเพิ่งจะอ่านสุดท้ายในต้นพฤษภาปี เนี้ย ใช่
นะคะก็เลยเอาประเด็นนี้กันขึ้นมา
คุณแม่ตอนนั้นตอนที่คุยกับน้องกวางนักข่าวไทยรัฐตอนแรกเนี่ยนะคะ
คือตอนนั้นคิดไหมว่าจะต้องกลับมาเล่าจะต้องกลับมาสู้จะต้องกลับมาทวงกันอีกครั้งนะคะ
หรือก็คิดว่าก็เหล่ากันไปเสร็จแล้วน้องเขาทำข่าวก็คงกลับกรุงเทพไปนะคะ
ค่ะ วันนั้นที่เจอกับน้องกวางอะค่ะ น้องไปทำข่าว มีแบบว่าครอบครัวอายุ สามสิบ ปีเสียชีวิตนะคะ
ก็จะเหลือลูกเล็ก ๆ คนหนึ่งกับคุณพ่ออยู่ด้วยกัน ทีนี้น้องก็ไปไปไปถ่ายทำสกู๊ปชีวิต ครอบครัวนี้ ไข้เลือดออก ค่ะ
เราเห็นเราก็เลยนึกถึงลูกอะค่ะเขาก็ให้พ่อกับลูกเอาภาพถ่ายแม่มาจับแล้วก็นั่งคนละฝั่ง
เราเราไปแอบดูแล้วก็แบบแอบน้ำตาไหลน้องกวางก็คงจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแบบว่า ว่าพี่อ้อยทำไมแปลกๆไปอะไรเงี้ยค่ะ อืม
ก็เลยคุยกันก็เลยบอกอ๋อลูกพี่ก็ก็เคยเสียชีวิต น้องกวางก็เลยถามว่าอ้าวยังไงอะไรก็เลย
เนี่ยค่ะถามข่าวกันแล้วคดีสิ้นสุดหรือยัง ค่ะเราก็เลยได้เล่าเปิดประเด็นนี้ให้น้องกวางฟัง ค่ะแล้วก็ อืม อืม
ตอนนั้นน่ะยังไม่ได้คิดอะไรก็เออเห็นแล้วก็ชอบน้องน้องเขาก็เป็นคนน่ารักอะค่ะ
สักพักหนึ่งสองสามวันน้องเขาติดต่อกลับไปค่ะว่าเนี่ยพี่อ้อยพอดีว่า
หนูแบบไป เอ่อ รายงานผู้ใหญ่ เขาอยากที่จะช่วยเหลือในเรื่องนี้ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เลยเป็นประเด็น ต่อเนื่องได้ให้มาเจอคุณจอมขวัญนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะคือ
แต่ละท่านก็เพิ่งจะได้เจอ พี่วุฒิก็คือบอกของรายการ
วันนี้แหละใช่ไหมคะวันนี้แหละทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกันมานะคะ
อย่างที่บอกว่าคุณผู้ชมทุกท่านมีส่วนมากในการเร่งรัดให้คดีมันมัน
มันเร็วกว่าที่ตอนแรกเชื่อว่าตอนแรกก็คงไม่มีใครคิดว่ามันจะสั้นได้ขนาดนี้
ใช่ไหมคะเพราะตอนนั้นมาด้วยความกังวลมาก ใช่
ตอนนั้นที่คุณพ่อบอกก็คือก็กังวลว่าถ้ามันเข้าสู่บังคับคดี
แม้กระทั่งตินตินที่มาตินก็กังวลเรื่องการบังคับคดีมากว่ามันจะเป็นแบบไหน
เพราะว่าตลอดเกือบเก้าปีเนี่ยพอจะรู้ท่วงทำนองของการสู้คดีว่ามันเป็นแบบไหน
เดี๋ยววันนี้เรามีแขกอีกหลายท่านนะคะที่เรายังไม่เคยคุยมาก่อนเลยนะคะ
คือครั้งก่อนก่อนก็มาแต่อย่างที่บอกค่ะที่ไม่พอ
วันนี้เราจับยัดเข้ามาให้เกือบหมดนะคะคุณผู้ชมแต่มาสองแม่ก่อน
อ่า แม่ทองภูล
วันนี้เราคือเราเรามาพบกันตั้งแต่สี่ห้าโมงเย็นนะคะคุณผู้ชมแล้วเราก็แบบ เมาส์กันเนาะ
แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ขอคุณแม่ทองภูลไว้ว่าวันนี้ต้องจบแล้วพรุ่งนี้ต้องไม่ทำอีกแล้วจำได้ใช่ไหมคะ

คือไม่คิดแล้วเรื่องว่าลูกเราผิด

ความรู้สึกมันเป็นยังไงคะดีใจต้องมีแต่ความรู้สึกมันมีอะไรบ้างมันอธิบายอะไรออกมาได้บ้างคะแม่
ก็รู้สึกโล่งนะฮะโล่งใจว่าลูกเราไม่ผิด คือ มันทำให้เราแบบ มันอธิบายไม่ถูก เนาะ ที่จะพูดออกมาเป็นคำพูดนะเพราะว่า มัน

แรงหลายอย่างที่อย่างที่ท่านผู้กำกับบอกนะครับว่าเราได้จากรายการนี้มาจากสังคมจากทวิตเตอร์จากทุกอย่างที่เขาส่งด้วยใช่แล้วก็ทำให้เรามามีวันนี้มันก็โล่ง

หลังจากนี้ไม่คิดแล้วนะอุบัติเหตุคืออุบัติเหตุนะไม่ใช่นรมนผิดนะคะ
ไม่ใช่นะ ทีนี้จากคุณแม่มาอีกหนึ่งท่านที่เราอาจจะไม่ได้เคยคุยเท่าไหร่นะคะ
คุณสุนทร อ่า ขออนุญาต
ขอยืมไมค์หนึ่งตัวก่อนค่ะคุณพ่อค่ะคุณสุนทรค่ะ
ไม่ได้พบกันมาก่อนหน้านี้คุณสุนทรคือ เขย
นะคะก็คือสามีของคุณนรมนนั่นแหละนะคะ
คือคุณพ่อของลูกทั้งหมดสามคนใช่ไหมคะ
เราเพราะเราคุยกันวันนี้แล้วนะคะแต่ขอถามแค่ว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงประมาณ
สักเกือบเกือบจะเก้าปีจนกระทั่งมาบรรจบตอนที่ข่าวนี้
กลับมาอีกครั้งในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ชีวิต ผ่านมายังไงคะแปดเก้าปีนะ ก็สู้มาสุดๆ
สู้มาสุดๆครับ อ่า มันมันมันมีผลต่อครอบครัวหรือว่าน้องสามคนแค่ไหนคะคุณ
ก็มีครับมีครับ เพราะว่าผมก็ร่างกายยังไม่แข็งแรงดีแล้วก็ลูกอีกสองคนอย่างนี้
ก็ต้องดูกันมา ถึงทุกวันนี้ครับ ค่ะ เอ่อตอนที่เกิดเหตุเนี่ย น้องๆเขาโตพอที่จะรู้แล้ว
สองคนรู้คนหนึ่งก็ยังแบบ ไม่เท่าไหร่ครับ อืม แต่สองสองคนที่รู้นี่เขา เขาเขาดีขึ้นในเวลา สั้นไหมคะ
หรือว่ามีผลต่อเขาไหมในช่วงตอนนั้น มีอยู่นาน มีครับเพราะว่าเขาต้อง ดูแลพ่อด้วย
มีอยู่นานไหมคะ แล้วความรู้สึก ก็เป็นปีครับ
หรือว่าเขามีอาการซึมมีอาการเฉยอะไรบ้างไหมคะกว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้
ครับก็มีมั่งครับ อ่าแล้วแล้วคุณพ่อปลอบกันยังไง
ก็ทำตาม หน้าที่ของลูกของพ่อที่ว่าอย่างผมในร่างกายไม่ดี
เขาก็จะช่วยทำนู่นทำนี่ อย่างขาผมไม่ดีอย่างเงี้ยเขาจะช่วยพยุงบริหารดังขาเนี่ย อืมอืม

คือคุณสุนทรอยู่ในเหตุการณ์ด้วย บาดเจ็บด้วย
คุณสุนทรเป็นหนึ่งในจำนวนผู้บาดเจ็บใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นคือจริงครอบครัวคุณนรมนเนี่ย ต้องตั้งหลักมาก
ต้องตั้งหลักมากคนหนึ่งจากอีกคนหนึ่งเจ็บใช่ไหมคะ
แล้วลูกสามคน แล้วคนที่ต้องตั้งหลักสุดๆอีกคนนึงก็คือคุณแม่นี่แหละ

ใช่ไหมคะคุณยายต้องประคองมาให้หมด
คุณสุนทรจนถึงตอนนี้พอทราบข่าวแล้วคิดไหมว่ามันจะจบเร็วขนาดนี้คะ
ได้ยินข่าวว่าดีใจครับ ดีใจมาก
ตอนก่อนที่ผ่านมาเรียนฟังจากหลายท่านที่ออกรายการอยู่สองสามครั้งนะคะที่รายการเราจัดนะ
ค่อนข้างกังวลคุณสุนทรกังวลไหม
กังวลครับกลัวจะมันจะยืด ยาวไปอีกครับ
แล้วเด็กเป็นยังไงบ้างคะจนถึงตอนนี้
เด็กก็ตอนนี้ก็เขาไม่ได้คิดอะไรแล้วเขาไม่ได้หวังอะไร เขาต้องสู้งานอย่างเดียวเด็กๆครับ
เด็กนี้เกเลไม่ได้เลยนะครับใช่ไหม ไม่ได้ครับ
ไม่ใช่พ่อห้ามนะแต่เขารู้ว่าเขาเกเลไม่ได้เลยนะใช่ไหมคะต้องเป็นกำลังใจให้กันใช่ไหมคะ
มาอีกหนึ่งคนค่ะ อ่า แม่นิง เหนื่อยหน่อยช่วงนี้
เหนื่อยไม่ใช่ไม่ใช่เหนื่อยอะไรค่ะแม่หนิงไม่ได้มาตัวเปล่า
หนิงไม่รู้ไปเหมาผลไม้อะไรมาเต็มเลยค่ะไทยรัฐเนี่ย
ไม่ได้เหมาซื้อมา เอามาฝากเนาะ ใช่เต็มใจอะ อยากให้
โอ้ผลไม้ดีมากเต่งมากเลยคุณแม่ อยากให้รู้จะให้อะไรดิ
แค่นี้อะไรก็ได้ค่ะได้หมดเลยวันนี้ก็ได้ตะโก้ของแม่ทองภูลมาด้วย
ไม่บอกล้างท้องร้องแต่เมื่อวาน แม่หนิงเป็นไงบ้างคะ
มันต้องโล่งมันต้องสบายใจขึ้นแหละเนาะ สบายใจขึ้น สบายใจขึ้น
แหมเรามาหาเธอวันที่สิบห้า วันนี้วันที่หก ที่เจ็ดสิบห้าวันยี่สิบวัน
ได้ผลแล้วดีใจที่สุด แต่นี่ถ้าไม่มีสังคมหรือโลกโซเชียลมีเดียนี่ก็ไม่ไม่สั้นขนาด
เร็วนะเนี่ยเร็วมากยี่สิบวันยี่สิบเอ็ดวัน
นี่คนต้องไม่รู้กี่ล้านคนช่วยนะคะคดีนี้ใช่ไหมคุณแม่

คือสองแม่เนี่ยมีคนถามหาตลอดเลยว่าขายตรงไหนนะขายตรงไหนนะใช่ไหมคะ

หนิงเวลาขายดอกไม้ได้ขายบ้างไหมหรือคุยอย่างเดียวเลย

ไม่หรอกเขาก็ถามว่าอยู่ตรงนี้เองเลยฉันก็บอกเขาใช่

กล้าคุยหรอกเราเป็นคนจนไปคุยได้ไง

เขาหาว่าได้เงินแล้วเห็นเงียบกัน

เพราะอะไรรู้ไหมคนคนเขาก็พูดกันทั้งนั้นแหละก็

โอ้ยคดีแพ่งมันมีช่องโหว่เยอะ
อย่างนู้นอย่างนี้ต้องทำใจหน่อย

ใช่เราสู้ คดี นาน อ่า แล้วทีนี้ฮะ อัยการเขาก็ที่รู้จักกันน่ะ

แกก็บอกว่าผมจะช่วยเอาไหม
ให้ได้เร็วขึ้นแกพูดมาสองปีแล้ว

ที่มาหาคุณจอมฝันเต็ดน่ะ ผอของกระทรวงยุติธรรมที่ราชบุรี จ้ะ

แกบอกว่าผู้ว่าก็มาในอำเภอก็มา อืม
ผมจะช่วยนะ เพราะว่าผู้ว่าบอกช่วยหน่อย
มันเป็นยังไงเอ้ยเรื่องลือกันมากมาย

แล้วพี่ดิ่งเขาก็จับฉันอย่างเงี้ย ผู้ว่าพี่ดิ่งทำไมอะ อ่า
ได้ไปไหนเนี่ยจะไปกำชัยค่ะก็เลยว่าอย่างนี้
แกก็มาหาแล้วก็กระทรวงที่ทำแกก็มาจัดการให้หน่อยนะ
เขาว่ากระทรวงยุติธรรมทำอย่างเงี้ยจัดการให้หน่อยเรื่องเป็นยังไง
เอาทำให้เขาเร็วทำไม่ได้ฉันต้องรอคนกลุ่มของฉันบอกว่ารวมกัน
ฉันถึงจะ อ่าฉันถึงจะทำ ใช่ มาด้วยกัน มาด้วยกันตั้งแต่ต้น
นั่นก็แกกระทรวงท่านก็บอกว่านั่นก็ทำไม่ได้
ผู้ว่าทำไม่ได้ครับเพราะว่าเขาอยู่กลุ่มนั้นต้องให้กรุงเทพเขาทำ
กรุงเทพเขายังไงแล้วทิ้งมาโยนมาหาผมผมช่วยได้ เขาก็พูดอย่างนี้
ทีนี้ก็ไม่มีใครปล่อยหรอกเพราะว่าสังคมจับตาดูอยู่ ใช่
ช่วยกันดูใหญ่เลย ใช่เขาก็เลยผู้ว่าก็เลยบอกว่าเอาอย่างนั้นพี่นี่
พี่หนิงจะไป หาไปหาคำชายใช่ไหม ผมให้ตังค์ไปซื้อข้าวกิน
ไม่ต้องให้ เพราะว่ารถเขามารับฟรี แต่ก็พูดอย่างเงี้ย อ่า
ให้สิไปซื้อข้าวในกรุงเทพกินอะข้าวในกรุงเทพมันแพงนะ
ไปซื้อข้าวกินแล้วกันแกก็ยัดเยียดให้มาสองพัน อ่า
ตอนที่ฉันมาคำชัยอะแกไปหา
แกพูดเหมือนแบบกันเองอะผมคนราบดีนะ อ่า คนมาหาเยอะเลย
ฮะ คนมาหาเยอะเลย ใช่วันนั้นเต็มบ้านเลย
เหงามาตั้งหลายปีเนอะ โอ้มากันเยอะแยะ
นักข่าวก็แย่งกันจะเข้า โอ้โห โอ้นักข่าวก็ไม่รู้กี่สำนักต่อกี่สำนัก
เขาก็อยากช่วยกันแหละแม่ใช่ไหมคะเขาก็อยากช่วยกัน อยู่ช่องไหน
เขาถามฉันฉันบอกไม่รู้ ไม่ได้ถามเพราะมันเยอะ หรือเรียกเขามาเอาผลไม้แม่ที่
ใจรัฐดีเอาไหม อ๋อ ไม่ที่นู่นฉันก็ให้เขาไป แล้วที่ที่คำชัยฉันก็เอาไปให้
คือเท่าที่ทราบเนี่ยนะคะคือคุณแม่ทั้งสองท่าน
คือเนื่องจากคือทำมาหารับประทานของเราเนี่ย
เจอคนเยอะใช่ไหมคะพอเขารู้ข่าวเขาก็ไปให้กำลังใจ
แม่ทองภูลเจอเยอะไหมคะไม่ต้องขายแล้วตะโก้ เยอะ
เขาก็พูดแบบนี้แหละเขาบอกว่าให้กำลังใจนะเขามาว่าที่ร้านน่ะ
บ้าง บ้างก็มาเหมาเหมาไป ให้ลูกน้องค่ะ อืมอย่าง เหมา อ๋อ อ่า
ที่ทำเฟอร์นิเจอร์ มาเหมาไปอีก บอกว่า มาจากนครปฐมนะคะ
พยายามมาตั้งหลายหน แค่เราเห็นแค่นี้ก็น้ำตาจะไหลแล้วค่ะ ค่ะ อืม
บอกเขามันสุดซึ้งเราไม่รู้จะเอาอะไรไปตอบแทนเขา

ก็บอกว่าให้ขายให้จัดจัดให้ยายขายก็แล้วกัน
เจ้าของตลาดนะคะเขาดูรายการอยู่ค่ะ

เจ้าของเขามีแผงข้างแม่เหลือไหม อ๋อ

เผื่อให้ทีมงานไปขายแข่งกับแม่บ้าง

แต่ต้องแต่ต้องแบกขนมหนีเทศกิจนะคะ
อันนั้นเป็นรสชาติของชีวิต

มีแบบเปรี้ยวเค็มนิดนึง

จะขายตรงไหนก็ขายอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเค
ได้ได้ในได้ในจุดนั้น
มีหลายคนค่ะบางทีมาซื้อซื้อขนมแพ็คนึง
บอกไม่ต้องทอนยายเอาไปไว้ให้หลาน

จริงแต่ละท่านอย่างที่เราบอกนะคะ
คือเรื่องของการสู้คดีแล้วพอมันออกรูปมาเป็นจำนวนเงิน
มันมันคือรูปธรรมที่มันเห็นได้จับต้องได้

สิ่งที่มันน่าจะมีผลต่อความรู้สึกที่สุดของผู้สูญเสีย
ก็คือการเยียวยาจิตใจกันและกัน
เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้าแถว๒
คำว่าแถวสองคือนั่งด้านหลังเพราะตัวสูงกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับด้านหลังตัวสูงกว่าแถวสองบ้างนะคะบางท่านนี่เราไม่เคยพบกันเลยรอบนี้มาพบกันเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ามาคุยว่า แปด เก้า ปีที่ผ่านมา
ชีวิตเป็นอย่างไรแล้วจนถึงวันนี้
หัวใจมันดีกว่าที่ผ่านมาขึ้นไหมนะคะ
กำลังใจเป็นยังไงบ้างสักครู่ค่ะ

ครอบครัวของผู้ที่จากไปจากเหตุการณ์ตั้งแต่ เมื่อปีห้าสามเนี่ยนะคะก็

ก็เท่าที่รวบรวมกันได้

คือจริงจะว่าไปแล้วสูญเสียคนในครอบครัวไปพร้อมกันเนี่ยนะคะ
แต่ว่าก็เหมือนสร้างครอบครัวใหม่ขึ้นมาแทน
คือคือดิ่งก็ไม่ถึงกับจมอะนะคะ
เพราะว่ายังประคองกันอยู่ยังประคองกันอยู่
แล้วก็ประคองกันแบบให้กำลังใจกันอย่างนี้ด้วยนะคะ
แต่ว่าเรายังไม่เคยคุยกันเลยกับคุณพ่อคุณแม่ของอาจารย์พินโย
อาจารย์พินโยก็จากไปจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเหมือนกัน
คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อค่ะคุณพ่อ
เป็นยังไงบ้างช่วงแปดกับเก้าปีที่ผ่านมา
เราตั้งหลักได้หลังจากเกิดเหตุการณ์หลายปีไหมคะ
ในวันเกิดเหตุการณ์นะครับ
วันนั้นรู้สึกว่า ทำสวนมากไปหน่อยก็นอนหัวค่ำครับ ค่ะ
มาได้ยินเสียงโทรศัพท์ประมาณห้าทุ่ม
บอกว่าคือเรียกหลานนะครับน้องเรียกหลาน
โย อุบัติเหตุ หนัก
เดี๋ยวน้องเล็กน้องน้อยจะมารับคือน้องคนสุดท้องจะมารับ
ไม่เป็นอะไรมากนะ ทีนี้ ก็ อ่า อ๋อ

ก็เตรียมเสื้อผ้าแต่งตัวรอน้องรับ
พอเดินทางมาได้สักพักนึงก็
พอจะเข้าใจแล้วครับ เพราะว่าเพื่อนรุ่นเดียวกัน
โทรศัพท์ หาทำลายทาง
เสียใจด้วยนะเพื่อนอะไรด้วยนะครับ
นี่ก็เข้าใจแล้วครับตอนนี้นะครับในใน
ในวันที่รู้ข่าวเป็นอย่างนั้นครับ
หลังจากนั้นพอเสร็จพิธีเสร็จอะไรเราก็มาขึ้นศาลบ้างอะไรบ้างนะฮะ ค่ะ
ทีนี้เรามาอุ่นใจคือเราได้มีเพื่อนครับ
โดยมีท่านผู้กำกับ คือท่าน
แล้วก็ คุณอ้อยนะครับเป็นคนที่ว่าเป็นผู้นำของพวกเราครับ
เพราะท่านมีความรู้ในด้านกฎหมายดีนะฮะแล้ว
ผู้ปกครองหรือญาติญาติอื่นนะครับ
เรามาครั้งเราก็ได้พบกันก็ชื่นใจคือสบายใจขึ้นนะ มีกำลังใจ ค่ะ
คือเกาะเกาะเกี่ยวกันเหนียวแน่นเลยเนาะพ่อจ๋า ครับ

คุณพ่อ ในช่วงที่สู้คดีคุณพ่อคิดไหมว่า
จะยาวถึงขนาดร่วมจะเก้าปีนะคะ
ตอนนั้นคิดไหมว่าจะสู้กันยาวขนาดนี้
คือก็คิดเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าคือไม่ได้มา
ทุกครั้งนะครับ แต่ว่าฟังจากอ่า
ลูกสะพ้ายนะครับโทโมโกะนะครับนั่นแหละครับ

บอกว่า คือทนายเขาพยายามที่จะ

ให้ให้เราไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่

วันนั้นที่คุยกับคุณโทโมโกะค่ะ

คือเรียกว่าไปฟังศาลได้อะ
คุณโทโมโกะก็จะจะพูดภาษาง่ายคือว่าแบบ
บางอย่างก็ติดใจเอ๊ะทำไมถึงพยายามจะ
จะพยายามจะพิสูจน์ว่าให้คนผิดเป็นอีกคน

เรียนสรุปคล้ายอย่างนี้นะคะคุณแม่ประมาณนี้เนาะ
คือเพราะฉะนั้นคุณโทโมโกะก็ไปไปตลอด
จะมีสามท่านนะคะก็คือคุณแม่ทองภูลคุณโทโมโกะแล้วก็คุณแม่น้องตรอง
ใช่ไหมคะอย่างที่บอกว่าคือคนที่ไปทุกนัดเนี่ย

การถูกกระทำซ้ำจากการพูดถึง เหตุการณ์
แล้วมันลงรายละเอียดเยอะใช่ไหมคะมันลงรายละเอียดเยอะ
เพราะสู้คดีต้องลงรายละเอียดให้เยอะนะคะ
แล้วมันถูกมันถูกพูดซ้ำพูดซ้ำ
คุณโทโมโกะเป็นหนึ่งในนั้นคุณพ่อ
คุณโทโมโกะทราบแล้วสำหรับข่าวว่า
มันจบสั้นแล้วใช่ไหมคะคุณทาโมโกะตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นเนาะ
ทราบแล้วนะคะสบายใจแล้วเนาะนะคะ
คุณแม่บ้างคุณแม่ แม่แม่จ๋า
เราก็เราก็ไม่ได้คุยกันเท่าไหร่
ในช่วงสักแปดกับเก้าปีเป็นยังไงบ้างคะอยู่บ้าน
มันว้าเหวนะคะ เพราะว่าคิดถึงลูกอืม
แต่ก็ต้องทำใจเพราะยังมีลูกอีกสองคน
คอยเป็นกำลังใจให้ ค่ะ
แล้วก็มีพี่มีน้องมีเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้

แต่ตอนตอนนี้ก็ดีใจอะค่ะว่าเรื่องมันจะจบสักที
ตอนแรกคิดว่ามันจะยาวขนาดเนี่ยตั้งแปดเก้าปีไหมจ๊ะแม่
แรกตอนที่เกิดเหตุใหม่คิดว่าต้องสู้กันยาวขนาดนี้ไหม
ก็คิดว่าก็แล้วแต่ศาลนะ อืม

ค่ะ เราก็ ก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่ของเราตามคิดว่าต้องอยู่ได้ต้องอยู่ให้ได้ อืม เอ่อ ใน
ในระหว่างช่วงที่ผ่านมาเวลา เวลาที่มีการบอกข่าวว่าสู้คดีไปถึงไหนอะไรอย่างนี้แล้วนะคะ

หรือรู้สึกยังไงระหว่างทางที่ต้องรอคดีจบบ้าง
ก็รู้สึกเสียใจแล้วก็พอดีก็แบบว่ามีเพื่อนร่วมคดีด้วยกันไง
ก็ให้กำลังใจกัน ก็ต้องสู้นะสู้ก็สู้ค่ะ

ดิฉันแอบได้ยินตอนที่เรามาถึงกันตั้งแต่ตอนเย็น
ดิฉันไม่แน่ใจว่าใครพูดว่า อันนี้จบแล้วแต่เรายังเอาคุณแม่หรือเปล่าใช่ไหม
แต่เรายังต้องเจอกันนะเรายังต้องติดต่อกันนะใช่ไหมคะ

เราคนเคยอยู่ด้วยกันมา ก็ต้องคอยถามถ่ายกันอยู่เรื่อยอะค่ะ

เพราะว่าคือสังคมช่วยดูอยู่แล้วใช่ไหมคะ
สังคมช่วยมากเลย ค่ะ ถ้าไม่ได้สังคมก็คงจะเงียบไปอีก ช่วยมากจริง จริง ๆ ค่ะ
นักข่าวเสียงไม่ดังเท่าประชาชนนะใช่ไหมนักข่าวเสียงยังไงก็ไม่ดังเท่าประชาชนนะคะ
มาอีกหนึ่งท่านค่ะคุณผู้ชมคะถ้าถ้าดูลักษณะของกลุ่มแล้วเดี๋ยวเรามาฝากนี้นะ
แต่ถ้าดูลักษณะของกลุ่มแล้วเนี่ยนะคะส่วนใหญ่จะเป็นแม่อ้อยกับคุณพ่อนี่แหละค่ะ
ที่เป็นเขาจะผลักดันให้เป็นหัวหน้ากลุ่ม นำพวกเราทีใช่ไหมคะแต่
แต่หารู้ไหมว่าจริงแล้วทั้งสองท่านก็ สู้ไม่ใช่น้อยแล้วก็ผ่านมาอย่างยากลำบาก
คุณน้าคุณน้าเป็นน้องสาวของแม่อ้อย นะคะ คุณน้าจะเล่าให้ฟังได้ว่าครอบครัวนี้ผ่านมันมายังไง ใช่ ค่ะ
ทั้งที่ต้องเป็นหลักให้สู้คดีตามคดีใช่ไหมคะเอายังไงตัดสินใจ
คุณน้ามองเห็นอะไรในครอบครัวนี้ที่ผ่านมาบ้างคะ?
แล้วทุกวันศุกร์จะต้องไปรับเขามานอนที่บ้าน แล้ววันอาทิตย์ก็จะไปส่งเขาที่รถไฟฟ้าแล้ว โอ้ย
เขาก็จะขึ้นรถไฟฟ้าไป ไปลงที่หมอชิดแล้วก็ขึ้นรถตู้ไปที่มหาลัย
ภาษาน้าหลานคือเด็กปั้นเราเลย
ประมาณนั้นใช่ค่ะใช่ เพราะว่า เขาจะชอบงอนกับแม่เขา เด็ก เลย
แล้วเขาก็จะมาปรึกษาเรา พองอนแม่แล้วก็จะมาหาน้า

ใช่ครับทุกครั้งก็จะเป็นอย่างนี้
มีที่พักพิงใจ เวลางอนกับแม่นะคะ
ก็จะสนิทกับเขามากตอนเขามาเรียน
ตอนที่เกิดเหตุการณ์ตอนนั้นก็พี่อ้อยโทรมาบอก
บอกว่าให้ไปดูหลานทีที่ รถที่นุ่นนั่งมาเกิดอุบัติเหตุนะ
ค่ะ ก็วิ่งไปที่เกิดเหตุ แล้วก็เขาก็บอกว่าให้ไปที่โรงพยาบาลวิภาวดี
ปรากฏว่าไปที่โรงพยาบาลก็ไม่เจอหลานเรา
ทีนี้พอไม่เจอเราก็รู้แล้วว่าถ้าไม่เจอที่โรงพยาบาล
ก็ต้องอยู่ที่สถานีตำรวจ อืม

ว่าทั้งสองท่านจริงแล้วเหมือนเป็นหลักของกลุ่มที่ต้องช่วยกันสู้
แต่ว่าจริงแล้วทั้งสองท่านผ่านมายังไงหรือต้องเจอกับอะไรบ้างระหว่างทาง
คือระหว่างทางอย่างอย่างพี่อ้อยเนี่ยจะเห็นชัดเจนมาก
ก่อนที่ตอนที่เกิดเหตุการณ์ใหม่ๆเนี่ยเขาขับรถอยู่เขาก็ร้องไห้ฟูมฟาย
เขาบอกพอถึงวันละพีเขาจะนึกถึงลูกสาวเขา แล้วเขาก็จะโทรมาเล่าให้ฟัง
เราก็จะได้แต่บอกว่าพี่อ้อยต้องเข้มแข็งนะยังไงนุ่นก็ไปแล้วเราต้องต่อสู้
เพื่อให้ได้รับความยุติธรรมแทนนุ่นเพราะนุ่นเขาจะเป็นคนที่ชอบความยุติธรรม

ขออนุญาตนะคะขออนุญาตถามถึงคุณพ่อ คุณพ่อนี่ต้องเข้มแข็งมาก
เพราะต้องอย่างน้อยต้องดูกฎหมายเป็นหลักแหละว่าเราจะไปทางไหนเราจะถามทวงถามอะไรยังไงให้กับทุกคนได้บ้างนะคะ
มองเห็นตัวคุณพ่อบ้างไหมคะคุณพ่อผ่านมายากลำบากไหมคนนอกมองไป
ยากลำบากมากค่ะ เพราะว่านุ่นเขาจะสนิทกับคุณพ่อมากที่สุดอืม
คุณน้าคุณน้าเบิ้มนะคะคุณน้าเป็นคุณน้าของคุณปรัชญา
คุณปรัชญาตอนที่เกิดเหตุอายุยี่สิบเอ็ด นะคะคุณปรัชญา ครับ

ไม่ใช่ของครอบครัวเท่านั้นของตระกูลเลย
นี่ยังโชคดีว่าป๊าเสียไปก่อน
ถ้าป๊ายังอยู่นะแกคงทำใจไม่ได้

วันไหนหลานมาเนี่ยแกจะพาไปเข้าเมืองปะ
ไปเยาวราชไปหาอะไรกินกัน

จนพ่อเขาเนี่ยเป็นด็อกเตอร์ทางด้านวิจัย

สุดท้ายสุดแกก็ต้องไปเบสที่พิษณุโลก
ก็เอาเลยต้นเนี่ยเลยไปเรียนที่พิษณุโลกต่อ

ไปเรียนที่ฮาวาย high school ค่ะ

ก็มาสอบได้ที่ธรรมศาสตร์
แล้วจริงๆแล้วปีแรกเขาก็อยู่ที่หอ
พอดีว่าที่บ้านอยากให้เข้ามาอยู่ที่

ก็นั่นแหละถึงเป็นเหตุที่จะต้องนั่งรถตู้
ก็วันที่เขาเสียนี่ก็ยังตกใจน้อง
มาหาที่ที่ที่พักบอกว่า
ต้นตายแล้วบอก ผมก็บอกตายได้ยังไง

ผมก็ขับรถวิ่งตระเวนหานะ วิ่งไปโรงพยาบาลตำรวจ ไม่มี
ก็ใจชื้นละเออต้นคงไม่ได้เป็นไรมั้ง
พอเราไปวิ่งมาดูวิภาวดีก็ไม่มี
สุดท้ายสุดไปเจออยู่ท้ายรถปอเต็กตึง
ซึ่งผมก็ปิดปิดพี่สาวอยู่ระยะหนึ่งเลยแหละว่า
ว่าต้นเสียแล้วเพราะตอนแรกก็โทรบอกตลอดไม่มีไม่มี
ก็นั่นแหละผม ก็ โอ้ เพราะเพราะเพราะฉะนั้นเหตุที่เกิดกับ เขานี่ไม่ไม่ใช่แค่พ่อแม่เขาหรอก คือเรียนนึกออก ครับ
คือพอครอบครัวใหญ่แล้วมีหลานคนแรก ครับ

อย่างที่คุณอำเบิ้มบอกถ้าคุณตายังอยู่คงส่งกับคุณตามหาสาร
ครอบครัวผ่านมาได้ ได้เป็นอย่างดีไหมคะหรือในระ

ผมก็เดินทางทุกศาลทุกที่ที่ที่ทางธรรมศาสตร์บอกมา
ครับผมจนถึงวันนี้ผมว่าหมดภารกิจผมแล้วนะ
วันที่ทริปหน้าอยู่ต้องมาเองนะ
ผมบอกว่าคุณควรจะลงมาละคันนี้

แค่บอกไม่เป็นไรให้เขาโอนเข้าบัญชีให้ก็ได้
ก็แกไม่อยากมาแกรู้สึกว่า
แกรับไม่ได้แกผมเข้าใจแกเลยแหละ
คือมันเป็นความรู้สึกที่คือไม่ได้อยากจะรับรู้อะไรอีกแล้ว
ที่เกี่ยวข้องเพื่อให้คือไม่อยากจะกวนให้มันขุ่นขึ้นมา ไม่อยากจะกวนขึ้นมาอีกแล้วใช่ไหมคะ มา repeat เขาเรื่อยๆ เพราะเขาเป็นแม่บ้านเขาเลี้ยงลูกมาตลอดเขาตั้งแต่มีลูกเขาก็ออกจาก

เพราะว่าทางพี่เขยผมเขาก็
แต่รอบหน้าก็เดี๋ยวลองให้คุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจอีกที

แต่น้าเบิ้มที่ตลอดมาเกือบเก้าปีนี่ก็ใช่ย่อยนะคะ

ค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้า

มีลักษณะของ การเผชิญเหตุที่

คือหนึ่งเป็นคนที่ต้องไปรับฟังทุกนัด
นะคะไปทุกนัดเพราะฉะนั้นจะได้ยิน ความ ซ้ำเดิมของเหตุการณ์ทุกนัด

ก็คือว่าหลังจากที่เสียน้องไปอีกปีเศษ
ก็เสียคุณพ่อนะคะเสียคู่ชีวิตไปด้วย
ตอนนี้ก็คือโชคดีที่คนแวดล้อมดี
เพื่อนดีและได้ครอบครัวใหม่ถึงค่อยผ่านมาได้
แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าจะจบได้ง่ายสำหรับความรู้สึกนะคะ

ช่วงหน้ากลับมาทุกครอบครัวคิดว่าพรุ่งนี้ตื่นมา
ชีวิตจะเปลี่ยนไปเลยไหมความรู้สึกเปลี่ยนไปเลยไหม
และที่สำคัญเดี๋ยวทุกท่านก็มีอะไรอยากจะพูดกับคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยแก้ไขปัญหา
ทวงถามความยุติธรรมให้กับคนที่จากไปแล้วก็คนเจ็บนะคะสักครู่ค่ะ
ตามกระบวนการยุติธรรมกันมาคือแน่นอนนะคะ
ถ้าพูดในเชิงกฎหมายก็คือใช้สิทธิ์กันเต็มที่ของทั้งสองฝ่ายนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้มันถูกผนวกเข้าไปในแง่ของความรู้สึกระหว่างทาง

คุณแม่น้องตรองเป็นอีกหนึ่งท่าน
ที่ แหมดิฉันตั้งคำถามลำบากเราเจอกันกี่ทีก็คุยกันลำบากนะคะ
คุณแม่คิดว่าพรุ่งนี้ พอเราตื่นมาความรู้สึกมันมันจะเบาลง
เบาลงค่ะ ก็เบาลงสำหรับเรื่องคดีนะ ค่ะ ค่ะ
คือไม่ต้องทวงถามอะไรละ เราเราจบแล้วเพราะมัน ไม่น่าจะใช่ค่ะ ไม่ต้องมา
กังวลว่าฉันต้องตามบังคับคดีไหม จะต้องแบบอีกกี่ปีนะ เมื่อไหร่จะจบนะ
ตอนที่ตอนที่มีกระแสกลับขึ้นมาอีกครั้ง แล้วดูแล้วท่าทางจะสั้นเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นคุณแม่คิดในใจระลึกถึงคุณพ่อด้วยน้องตองด้วยไหมว่า
เราเราพูดกับเขาอะไรในใจไว้ไหมคะ ค่ะ ก็พูดกับรูปเขานะ
ไม่มีรูปในห้องก็พูดกับลูกเขานะว่า มันอาจจะจบเร็วนะ ถ้าจบเร็วก็ดีนะ
เดี๋ยวแม่ทำบุญ แม่ทำบุญใหญ่ถ้าจบเร็วก็ดี อืม อืม
จะได้ไม่ค้างค้างกัน แม่ล่ะค้างใจกับเขา ว่าทำให้เขาได้เต็มที่ไหม
ถ้ามันจบอย่างนี้ จริงๆจริงๆเราก็มาถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะ
ถึงศาลฎีกาอย่างเงี้ยแม่แม่แม่ก็คิดว่า มันถ้ามันจบ
ในค้างคาใจกับลูกอะค่ะเออแม่ทำแล้วนะอืมค่ะ
ไม่ไม่รู้สึกว่าเราติดค้างอะไรที่ต้องทำให้ให้ตรองแล้วใช่ไหม คะ ใช่ ค่ะใช่
พอมันเบาลงแล้วคุณแม่ อันนี้ขอถามตรงเลยนะคะ
คือคุณแม่คุณแม่มีความสูญเสียที่ใกล้เวลาใกล้กันมาก
แล้วก็ระยะเวลาที่ผ่านมามันสู้เหมือน

คุณแม่คิดว่ามันจะเข้มแข็งขึ้นได้ไหม
จากการถูกปลดอย่างน้อยก็ล็อกหนึ่งออกไปแล้ว

ก็น่าจะง่ายขึ้นนะ
เพราะว่า เวลาก็ช่วยนะคะ
เวลาก็ช่วยให้เราเข้มแข็งขึ้นทุกวัน

เหมือนแบบผ่านบททดสอบไปเยอะๆอย่างเงี้ย
ทำให้เราแข็งขึ้น แกร่งขึ้น

ไม่ได้ง่ายเลยเนอะแต่ละนาทีนะคุณแม่
ไม่ใช่แต่ละวันเนอะไม่ค่ะแต่ละนาที

เพราะว่าก็อยู่กับครอบครัวของสามีเราด้วยนะคะ

และส่วนหนึ่งที่ดีใจก็คือว่า

ก็คือว่าเราต้องการต่อสู้เนี่ย
เพื่อ อ่าเพื่อ

เราสำเร็จไม่ไม่ได้สำเร็จแค่กระดาษใบเดียว

เหมือนกับเราเดินมาในอุโมงค์มืดๆอะ

กันแล้วมันก็จะสว่างมากขึ้นอย่างที่พ่อบอก
เรารู้สึกโล่งว่า เออ เรา

เราทำอย่างที่เราตั้งใจได้แล้ว

เราเราโล่งใจอะเราโล่งใจแล้วก็
โนตว่าถ้าคืนนี้โนตนอนแล้วพรุ่งนี้ตื่นมาโน

เรารู้แล้วว่ามันมันถูกปลดล็อกเรียบร้อย

ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยจริง ๆ แล้ว
ครอบครัวของโน้ตเอง ครอบครัวของ

รวมถึงครอบครัวของพ่อพ่อแม่แม่ในที่นี้ค่ะ

เรื่องที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้

แล้วก็มีทีมทนายที่เหมือนเป็น
พี่น้องเป็นญาติ
ทุกอย่างเลยไม่ว่าไม่ต้องแค่เรื่องคดีค่ะ

เพราะจริงๆแล้วถ้าถ้าในใน

แล้วนุชก็เป็น

ว่าจะเลี้ยงดูยังไงดูแลยังไงอะไรเงี้ย
เพราะว่าคุณโน๊ตดูแลหลายคน
ดูแลหลายคนที่สามีเรารัก

ขออภัยให้อภัยอะไรกันอยู่ไหม

เราให้อภัยเขามาตั้งแต่ต้นแล้วครับ

คือหลังจากนี้ก็คือถ้าขั้นตอนคดีจบ
ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทวงถามว่าจะพบกัน

เพราะเราเราทุกคนก็ก็ลุ้นกันอยู่เหมือนกันนั่นแหละครับ
พรุ่งนี้ชีวิตจะต่างไปไหมตินว่า

สัปดาห์หน้าก็คงมีคนถามเรื่องนี้ผมน้อยลง

คะ พอ ทวงเสร็จแล้วก็บอกว่าให้กำลังใจนะเข้าใจเลยครับ
ให้กำลังใจด้วยช่วยทวงสิทธิ์ให้กำลังใจด้วย

คนก็จะถามไล่ตั้งแต่ตินเป็นยังไง

ว่าคนที่มาพูดเห็นสองสองรายการเนี่ย

เขาไม่ค่อยสบายเขาเพิ่งจะมา
เขาเลยว่าอย่างนี้แต่เขาไปรักษาตัวนาน

เพิ่งถามวันนี้แหละพี่ไม่กล้าถามหรอก
ขอสุดท้ายขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตให้เป็นคุณแม่คุณนรมน

ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ
ที่ ไม่ว่าจะครอบครัวผู้เสียหาย
ที่ไม่ได้ลงโทษลูกของแม่นะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แม่สบายใจขึ้น
แล้วแม่ก็อยากจะขอขอบคุณกับสื่อทุกท่าน
กับ สังคมที่ เป็นกำลังใจให้เราตลอดมา

เข้าใจค่ะ

แล้วก็จะบอกไว้ว่าไม่เคยลืมนะฮะ
แม่จะไม่เคยลืมกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่
ตั้งแต่วันที่สิบห้าจนมาถึงวันนี้นะคะวันวัน
เอาแค่สั้นระยะสั้นที่ ที่วันที่สิบห้าที่มาออกรายการของคุณ
แม่รู้สึกว่า เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลกค่ะ

ที่เขาทั้งที่รู้จักแล้วก็ไม่รู้จัก
เขาจะเดินเข้ามาหาเราเองค่ะ ค่ะ

แม่ก็อยากจะ ขอบคุณกับ ทุกๆคนที่เขา แบบ สงสารแม่

ไม่ว่าแม้กระทั่งเจ้าของตลาดนะ
เขาดูรายการมาเขาก็สงสัย
แล้วก็มีน้องคนหนึ่ง เขาจะอธิษฐานบอก บอกกับลูกแม่ว่า
พี่นรมนหนูหนูเห็นแม่พี่ลำบากนะ

แล้วถ้าหนูถูกนะหนูจะแบ่งให้แม่พี่ครึ่งหนึ่ง อืม

ทั้งๆที่ทุกวันนี้แม่ไม่ได้รู้จักเห็นตัวอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ เข้าใจ
บอก แล้วก็ทำขนมออกไปนะฮะ
สื่อทุกสื่อที่เขาเอาแม่ออกไปแม้กระทั่ง มัน
เยอะ เยอะพูดให้เดี๋ยวพูดต่อให้ที่คุณแม่อยากจะขอบคุณ
แล้วก็จริงที่ทุกคนอยากจะขอบคุณคือว่า
เมื่อได้กลับมาทวงถามความเป็นธรรมอีกครั้ง
มันได้รับความรู้สึกจากสังคมนะคะแล้วก็สื่อทุกแขนงนะคะ
พี่น้องสื่อเราทุกแขนงแล้วก็สังคมคุณผู้ชมทุกท่าน
ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้สู้อย่างเดียวได้
และโดดเดี่ยวเหมือนที่ผ่านมา
ไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะคะที่สำคัญขอบคุณทุกท่านที่ตามข่าวนี้
และช่วยกันกระตุ้นว่าความเป็นธรรมของผู้ที่จากไปหรือผู้ที่บาดเจ็บมันอยู่ตรงไหน
และเขาควรจะรออีกนานกว่านี้แค่ไหนเราได้คำตอบแล้วนะคะ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณครอบครัวใหญ่ทุกท่านขอบคุณนะคะ

ลากันไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้นะคะขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่มีส่วนนะคะสวัสดีค่ะ